จากร้านเล็กนะครับก้าวมาสู่อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่นะฮะ
มีสาขาทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดกว่า แปด สาขา
สร้างรายได้ปีละ สามร้อย ล้านบาท

ตั้งใจว่ามันจะใหญ่โตแบบนี้ไหมครับ

แค่คิดว่าให้มันมีให้ลูกน้องกิน
แล้วก็มีรายได้ช่วยสามีบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือสามีทำประตูพวกโครงหลังคาเหล็ก

เริ่มต้นตอนนั้นมีกี่โต๊ะที่ร้านอะ
มีอยู่แค่สองสามโต๊ะเอง

มีสามหม้อก็คือสามเมนูที่เราเห็นเมื่อกี้เลย
เห็นว่าสามีตอนนั้นแบบรายได้ไม่มั่นคงใช่ไหมคะ
ขายประตูเหล็กค่ะทำประตูเหล็กอะค่ะ
แล้วก็ได้มาก็เป็นเช็คบ้าง
แล้วก็กว่าจะใช้ได้ก็เดือนนึงมั่งสองเดือนมั่ง
มันก็ยังต้องรออะไรอย่างนี้ค่ะ
บางทีก็เจอเด้งบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยลำบาก อ๋อก็เลย
อยากขายของเพราะว่า เป็นได้เงินสดทุกวันด้วย ขายของ

ใช่ แต่ว่าระหว่างที่คุณสามียังไม่ได้เงินรอบเดือนเนี่ย
ก็เอาเงินเราไปช่วยจุนเจือก่อน

อุ้ยถ้าพันเจ็ดสมัยนั้นคือเยอะนะคะ
แล้วก็แม่แป๋วนี่มีฝีมือทางทำอาหารอยู่แล้วป่ะ

เพราะว่าเป็นเด็กขายผักอยู่ตลาด

แต่คุณแม่เป็นคนทำอาหารอร่อย

ก็พอดีมีมีรถเบนท์อะนะคะ

แฟนก็ตอบไม่ทราบครับบอกเนี่ยของฉันน่ะ

ช่วงตั้งแต่เช้าถึงประมาณบ่ายสอง
เขาจะขายข้าวแกงขายก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างนี้ค่ะ

ช่วงเย็นเนี่ยให้เรามาขายของยำยำข้าวต้มหน่อยได้ไหม

แล้วก็ถามเขาว่าเออแล้วเจ้าของที่เนี่ยใคร
เขาบอกเออไม่รู้นะก็ขายมาหลายปีแล้วอะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ
เดี๋ยวนะเขาขายมาสามปีสี่ปี
ใช่แต่ว่าพอคุณแม่ขายได้สามวัน
รถเบ้นมาปั๊บ จากที่ฟรีกลายเป็นเขาคิดเท่าไหร่ครับ รถเบ้นมาจอด

แล้วลูกค้าจะจดจำร้านเรายังไงอะครับ
ได้ยินลูกค้าคุยกับเพื่อน
เขาบอกหัวปลาหัวปลาช่องนนทรีย์
เราก็เลยมาทำร้านเราเลย ค่ะ โอ้ง่าย

เริ่มใหญ่โตเริ่มเป็นร้านขึ้นมาได้ยังไงครับแม่
ครั้งแรกเลยเนี่ยเราไปทำเช่าอยู่สามปี

เขาก็ให้เราก็ไปทำสัญญาต่อ

เดือนหนึ่งหมื่นนึงเราก็เพิ่มว่าจากสามพันเนี่ยเป็นหมื่นนึง

เพราะว่าเราเพิ่งจะขายมาสามปีเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
เพราะว่าถ้าเธอไม่เอา

เราก็เลยต้องจำจำใจเอา
คือประมาณว่าอยู่ในภาวะที่จำยอม

ก็เลยต้องลงทุนเพิ่มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ก็ขายมาแรกขายมาสามปี
ก็พอได้สักแปดแสนเก้าแสน
ก็มาลงหมดเลยทุนเท่าไหร่ก็ลงหมด

สุดท้ายพอขยายร้านใช้เงินแปดแสน

แล้วเราก็ขยายสาขาเพิ่มถูกไหม
เรื่องของรสชาติอะครับเราจะคุมอะไรยังไง

เราจะต้องให้ให้ลูกน้องเนี่ยมาทำ

อาหารแต่ละแต่ละสาขา

มากแต่ก็เห็นว่ามีพลาดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ก็ มันก็ต้องมีบ้างอะ ยังไง

เราจะใส่สี่เม็ดเรากินแล้วรู้สึกมันจะ

เราก็เลยให้ลดเหลือลดไปหนึ่งเม็ด

เขาเข้าใจว่าให้ใส่หนึ่งเม็ด

ต้องมาเข้าครัวดูว่าทำกันยังไง

การคุมรสชาติเนี่ยว่ายากแล้วนะครับ

อย่างเช่นมะนาวอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้เป็นมะนาวแป้น

มันจะมีมีรสหอมของมะนาว
เห็นว่าเป็นมะนาวแป้นเมืองเพชรเท่านั้นด้วย
แล้วมาทำแป้นอันอื่นไม่ได้เหรอคะ ไม่ได้ค่ะ

เอามาเทียบมาวางกันจากที่นู่นที่นี่อะไรยังไง

เพราะว่ามะนาวก็คือมะนาวสำหรับผม

แยกออกค่ะเพราะว่ามันจับอยู่เรื่อยอะค่ะ

จับปุ๊บรู้มองปั๊บเห็น

ไม่เชื่อ อะพิสูจน์ไหมครับ เออไม่เชื่อ อ้าว

ตอนนี้มะนาวมาอยู่ตรงหน้าคุณแม่แป๋วแล้วค่ะ
แต่ว่ามีมะนาวแป้นเมืองเพชรอยู่แค่หนึ่งลูก

ลูกเดียวโอ้ยากนะคุณแม่เลือกเลย
เบอร์ไหนไว้ก่อนไหมหรือว่าเบอร์ไหนที่ไม่ใช่

นี่โอ้โหนอกสายตาเลยไม่จับเลย
ไม่จับเลย คุณแม่จับเบอร์สี่ อ่าค่ะ อันนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ให้เปิดดูป้ายนะ เบอร์สี่ เบอร์สี่เลยใช่ไหมคะแป้งแดงมะนาวแป้นเมืองเพชรโอ้ต้องถามก่อนว่าคุณแม่ดูยังไงคะว่าเป็นมะนาวแป้นเมืองเพชร มันจะแบนๆนะ
ค่ะมันจะไม่กลมแบบนี้ อ๋อหนึ่งกับสองมันกลมเลย เออได้ความรู้แล้วคุณแม่
ครับแล้วทำไมเราต้องใช้มะนาวชนิดนี้ด้วยล่ะ

เวลาเราบีบออกมามันน้ำมันจะเหมือนกับน้ำนมแล้ว

แล้วมันมีกลิ่นหอมของมะนาวด้วยใช่

ขอโทษนะครับเห็นทีมงานข้อมูลมาบอกว่าในวัยเด็กแม่แป๋วนี่คืออ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้

คือไม่ได้เรียนช่วงกลางวันที่เด็กเขาไปเรียนหนังสือกันไม่ได้เรียน

แล้วทำไมเราถึงนึกจะแบบอยากจะเรียนนะคะ

โอ้ก็พอดีเลยมีเวลาครึ่งชั่วโมงก็เรียนเลยก็วิ่งเลยก็เรียนเลยโดย

เพื่อนไปหาเวลาทำนู่นทำนี่ทำนั่นบ้างแต่คุณแม่ไม่มีเวลาตรงนั้นเลย

มีความรู้สึกว่าความรับผิดชอบของเราอะ อืม
มันเยอะอยู่ค่ะเพราะว่าหลังจากหลังจากเราเรียน

โอ้โห ก็เลย ต้องมาขายของเองเลย อืมเป็นคนที่ต้องแบกภาระตั้งแต่ในวัยเด็ก
แบบนี้เลยนะ อืม ค่ะ ครับ หลังจากนั้นพอพอคุณแม่เสีย ค่ะ
แล้วแม่แป๋วก็มาพบรักกับพ่อกริจ อ่าก็พบรักอยู่ที่โรงเรียน
ที่เรียนภาคค่ำ อ๋อเรียนด้วยกัน น่ารัก ถึงแม้จะภาระหนัก
แต่ไปเรียนนี่ก็ถือว่าได้อะไรดีดีกลับมา พอหลังจากนั้นเนี่ย
ก็เลยมีลูกทั้งเอามาสี่สี่ท่านด้วยกัน
เหมือนเป็นปมคุณแม่ในใจว่าฉันไม่ค่อยได้เรียนเต็มที่นะ
ลูกฉันทั้งสี่คนแม่แป๋วจัดการส่งไปเรียนเมืองนอกหมดเลย
ทั้งสี่คน ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เรียนนะคะครับแล้วก็ให้ความรู้เขา
แล้วก็อยากให้เขาเรียนได้ภาษาจีนด้วย
ตอนนั้นไปเรียนที่สิงคโปร์จบจากสิงคโปร์
ก็ไปนิวซีแลนด์ ส่งสี่คนเรียนพร้อมกันเลยเหรอครับ
พร้อมกันเลย ค่ะ สมัยก่อนนี่ ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
ที่จะส่งลูกไปเมืองนอกพร้อมกัน แปลว่าเรื่องการศึกษาของลูกนี่
แป๋วให้ความสำคัญมากกัดฟันส่งลูกทั้งสี่ท่านเรียนจนจบเลย
ครับเห็นว่าจบแล้วเนี่ยทุกคนก็มีความมุ่งมั่น
อยากจะมาช่วยคุณแม่ ทุกคนช่วยแม่หมดเลย แต่จบเมืองนอกนะ ใช่ค่ะ
เมืองนอกเขาอาจจะมีความคิดอยากจะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเอง
นู่นทำนี่ที่มันไม่ใช่ร้านอาหารก็ได้อันนี้คุณแม่ ยอมรับมาซะดี
บังคับหรือเปล่า ฟังจากปากคุณแม่นะผมไม่เชื่อ ไม่ได้บังคับค่ะ
ไม่ใช่ไม่คนไม่เชื่อใครง่าย โอเค
เชิญคุณลูกเข้ามาพูดคุยกันเลยดีกว่าว่าเขาอยากจะทำจริงหรือเปล่า
มาฮะมาเลยครับเชิญเลยแนะนำให้รู้จักกันนะครับ
และนี่ก็คือคุณปลาครับสวัสดีครับ
โอ้โห ลูกสาวลูกสาวคนสวย ค่ะ
คุณปลานี่เป็นคนที่เท่าไหร่ครับปลาเป็นคนสุดท้องค่ะคนที่สี่ค่ะ
สุดท้องซะด้วยครับผมอืมเมื่อกี้เราค้างกันเอาไว้ครับ
เรื่องของความตั้งใจที่อยากจะมาช่วยคุณแม่ทำร้านอาหารค่ะ
ถามจริงโดนคุณแม่บังคับมาเปล่า ไม่ไม่คือที่บ้านเลี้ยงมาแบบค่อนข้างจะฟรีสไตล์
แต่เพราะเอิญปาคิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของเราผูกพันกับธุรกิจนี้มาตั้งแต่เกิด
พอสักเจ็ดแปดขวบอ่านออกเขียนได้ปหนึ่งปสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นไปด้วยดีปกติ จนกระทั่งมาเจอวิกฤต ใช่ค่ะ
โควิดห้ามนั่งทานที่ร้าน ใช่ห้ามนั่งทานที่ร้าน
พอได้ประกาศปุ๊บก็ประชุมเลยค่ะ จะยังไงจะแบบปิดเลยหรือ ครับ
จากร้อยเหลือยี่สิบ เหลือยี่สิบ ลดแปดสิบค่ะ
ถึงตรงนี้เราก็ต้องคิดต่อยอดถูกไหมจะมาเปิดเป็นร้านอาหารอย่างเดียว
มันก็อาจจะเหมือนว่าไม่เซฟแล้วแล้วถ้าเกิดไปเจอกับวิกฤตที่มันหนักหนาสาหัส
แตกลายธุรกิจ ต่อยอดยังไงต่อฮะใช่ค่ะ
คือต่อยอดตัวพอโควิดมาเนี่ยเราทำแบรนด์ใหม่ชื่อว่าติดตู้ค่ะ
ติดตู้ติดตู้ ยังไง ติดตู้
เราติดอันนี้ไว้ในตู้เย็นเรา
คือเป็นอาหารแช่แข็ง แต่ว่าเป็นอาหารแช่แข็งที่ที่เป็นของสดที่ยัง
เขาเรียกว่าอะไรหมักปรุงเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้ทำการสุก
คือโยนทั้งถุงเนี่ยไปละลายน้ำร้อนก็ได้ หรือว่าเวฟก็ได้ แล้วเราไม่ได้ใส่สารกัน

นี่คือแบรนด์ติดตู้นะคะอาหารแช่แข็ง

ใช่ค่ะอันนี้หอยขมเนี่ยเราล้างตัวต่อตัวเลยค่ะ
เขาแยกมันอยู่ตรงนี้ใช่ แยกออกมานะคะ

ใช่ค่ะส่วนอันนี้หมูแดดเดียวค่ะ

อันนี้หมูสะเต๊ะมีน้ำจิ้มให้เรียบร้อยค่ะ
คือทุกอย่างที่เอามาวางเนี่ยมันเหมือนว่าแช่แข็งมาไว้

โยนทั้งถุงเนี่ยเข้าน้ำร้อนได้เลย อ่า

แล้วมันจะเหมือนเราจะทำเองเหมือนไหมคะเนี่ย?
ใช่อันนี้อาจจะต้องพึ่งน้ำมันเยอะนิดนึง

กระพงทอดลาดน้ำปลาอันนี้เอาไปลาดค่ะ

หรือว่าจะไปตามสาขาของหัวปลาก็ได้

หยุดพัฒนาเลยนะคะมีแบรนด์ติดตู้
และยังขยายไปเรื่องจัดเลี้ยงนอกสถานที่อีกใช่ไหมคะ

นี่นี่ชุดนี้เลยหรือเปล่าครับ

อีกแบรนด์หนึ่งใช่ค่ะที่แตกออกมาค่ะ

ใช่ทั้งตัวนี้อยู่ที่สองพันแปดค่ะ
แต่ว่าข้าวผัดเนี่ยจะมีสิบถ้วย

ใช่แล้วก็ add on ขนมหวานอีกสามร้อย

เส้นนี้สามร้อยค่ะใช่จะไป

จัดได้ที่บ้านของลูกค้าเลยค่ะ
ประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอาหารของหัวปลา

นะคะและอีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเป็นเหมือนอาหารไทย
อย่างเงี้ยค่ะใช่อย่างเงี้ไก่ซอสมะขามหัวปลาไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้เห็นถึงการแตกลายแต่ละสาขาของการทำธุรกิจเนอะ
คือเรามองภาพต่อไปของหัวปลาหม้อไฟช่องนนทรีย์ยังไง
สำหรับร้านออริจินัลอะค่ะจริงมันเขาเขามีตัวตนของเขาอยู่แล้ว
ถ้ามีพื้นที่ลงได้ภายในกรุงเทพเพิ่มเติมก็จะไปครับประมาณเนี้ยค่ะ
อันนี้คือของหัวปลาเนยแอบรู้มาสายมูอย่างเราต้องรู้ค่ะ
บอกว่าโลโก้ของที่ร้านนะคะมีที่มาที่ไปด้วยนะจริงจริงหม้อไฟมาจากเมืองจีน
เพราะฉะนั้นเป็นศาสตร์คนจีนจะมีเหรียญจีนนะคะเห็นไหมกลมกลมสองสองกลมอะ
มันจะเป็นเหมือนเหรียญเงินเหรียญทองอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีดาวห้าดาว
ดาวห้าดาว ใช่ห้าดวงเหมือนเลเวลของเราอะค่ะ ก็เหมือน ห้าดา ห้า
ระดับห้าดาวใช่ค่ะแล้วก็มีไฟชุดช่วงชัชวาน
เป็นควันพุ่งขึ้นมาทำให้เราเสริมพลังอย่างเงี้ยค่ะ โอ้ยมีฐานด้วย
ข้างล่างอะค่ะเป็นเส้นฐาน เราจะต้องทำใหญ่กว่าหม้ออะค่ะ ครับ
ให้ดูเพื่อโคงแข็งแรงใช่ค่ะฐานหลังบ้านเรามั่นคงแข็งแรง
เรียกว่าทุกทุกเม็ดเอาทุกเม็ดจริง ถามแม่แป๋วนะฮะ เด็ดจริงค่ะ
เริ่มจากวันแรกที่เริ่มมีสามหม้อมาวันนี้เป็นธุรกิจยักษ์ใหญ่
กว่าสามร้อยล้านบาทต่อปีคิดว่าที่เราเติบโตมาได้ถึงจุดนี้เป็นเพราะอะไรครับแม่
ความมุ่งมั่นมากกว่าค่ะเราจะต้องทำทำเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้น
มีคำสอนอะไรของคุณแม่แปลกออกมาที่เราฟังแล้วโอ้โหมันใช่เราต้องจำมาใช้บริหารต่อไป คนที่จะทานหรือคนที่จะกินในในธุรกิจของ
เราอะทำให้เหมือนเป็นคนในครอบครัวทาน อืม รักเขาเหมือนคนในครอบครัว ใช่ใช่ไม่ว่าจะแต่ละอันที่ออกไปหรือทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าถ้าเราใส่ใจกับคนในครอบครัวขนาดไหนเราก็ควรจะใส่ใจกับลูกค้าขนาดนั้น
แล้วเมื่อกี้คุณปาบอกว่าค่อนข้างแบบอยู่เมืองนอกเนอะห่างกัน ก็ เออ
อยากจะให้แบบคุณปลาพูดถึงคุณแม่หน่อยค่ะ คุณแม่เหรอคะ คุณแม่ ครับ
คุณแม่เป็นผู้หญิงอดทนมากคนนึงด้วยวัยเราอะเราเรามาเราก็สบายแล้วเนอะ
ใช่ไหมคะทีเนี้ยเราเราไม่ได้ผ่านความลำบากความยากลำบากตรงตรงจุดนั้นมาเสมอ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณพ่อคุณแม่จะเวลาเรานั่งกินข้าวหรือนั่งคุยกันเขาก็จะมีมีโอกาสหลาย ๆ ครั้งที่ท่านจะเล่าเรื่องความหลัง
ให้ให้เราฟังให้เราเหมือนปลูกฝังเข้าไปในจิตใจของเราอะค่ะว่าเขาลำบากแค่ไหน ครับ
อย่าอย่าสุรุยสุร่ายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นคุณแม่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับสำหรับปาค่ะ
ใช่ น่ารักมาก
คุณแม่ล่ะครับมีอะไรอยากจะบอกคุณลูกไหม ก็อยากจะบอกเรื่องอาหาร
เพราะว่าอาหารเนี่ยเราทานยังไงเราก็ต้องต้องต้องปฏิบัติกับลูกค้าอย่างนั้น ครับ
เพราะว่าการกินเนี่ย คนกินเนี่ยจะรู้เลยว่าอาหารที่ทานเข้าไปเนี่ยมีคุณภาพหรือเปล่า
เรียกว่าเรากินยังไงก็ ให้ลูกค้าแบบนั้นเลย มาตรฐาน
ใช่ เอาล่ะวันนี้ครับทางบ้านดูรายการเรานะฮะนอกจากจะได้ข้อคิดทางธุรกิจกำแรงบันดาลใจกำลังใจนะฮะ
ถ้าใครอยากจะชิมหัวปลาช่องนนทรีย์ไปที่ไหนได้บ้างครับ ค่ะ ค่ะก็ถ้าในกรุงเทพนะคะ
ก็จะมีที่พระรามสามค่ะ ครับ ศรีนครินทร์ ค่ะ บางนาตราด รามอินทราค่ะ ค่ะ

ใช่ค่ะ ครับผม แล้วถ้าไปทานก็แจ้งหน้าร้านว่าดูรายการเศรษฐีป้ายแดงมาได้
สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ทั้งเดือนมีนา เอา

ผมว่าเราได้ข้อคิดดีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของความอดทนความมุ่งมั่น
ที่สำคัญนะคะอย่าประมาทกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะคะ
ประสบความสำเร็จแล้วนะคะแต่เขาก็ไม่หยุดพัฒนาต่อเนื่องเลยค่ะ
ครับและเป็นอีกหนึ่งต้นแบบของเศรษฐีเมืองไทยนะฮะ
ทำให้เรารู้ว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้มาง่ายนะครับ

ไม่แน่ครับว่าเศรษฐีคนต่อไปอาจจะเป็นคุณ
ติดตามเรานะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีสี่โมงเย็น
กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

วันนี้เราทุกคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ